เรื่องนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมคะสิ่งสำคัญในการตั้งด่านคืออะไร
ก็ต้องมีไฟเตือนมีสัญญาณบอกไหม ถูกต้องมันจะต้องมีไฟส่องสว่างให้เห็นว่า
อยู่ตรงนี้นะมีป้ายบอกอะไรชัดเจนแต่เหตุการณ์นี้ค่ะ
ไฟด่านไม่เปิดจนกระทั่งคนที่เขาขับรถไปจะถึงด่านอยู่แล้วเนี่ย
เขาไม่เห็นก็เลยไปชนหอคอยด่านล้มทับมาเสียหายด่านบอกว่าอ๋อคุณต้องจ่ายค่าเสียหายนะเพราะคุณขับรถโดยประมาท
คลิปนี้เนี่ยนะคะเป็นคลิปหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนาทีเกิดเหตุค่ะ
คือมันมีด่านตั้งอยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านบาตูใน

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คซึ่งเป็นคุณครูของนักศึกษาที่นั่งมากับรถคันนี้นี่แหละ
เขาโพสต์เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนักศึกษาของเขา
คือไอ้ตัวที่ตั้งด่านเขาไม่เปิดไฟตั้งไว้มืดอะค่ะ

ถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยมันมีไฟริมถนนมันก็สว่างวาบมันยังมองเห็น
แต่ต่างจังหวัดบางทีเนี่ยไฟถนนเนี่ยมันมีไม่ชัด
พื้นที่ไม่เปิดด้วยซ้ำมันก็มืดอะค่ะ
กว่าจะเห็นว่าด้านหน้ามีไอ้ตัวที่ตั้งด่านอยู่เนี่ย
เขาก็ตกใจหักหลบนั่นเป็นยังไงคะ
พุ่งชนหอนั่นจนล้มทับรถเสียหายไปเป็นแสนเลยนะคะ
ค่าซ่อมรถอย่างเดียวเนี่ยเก้าหมื่นห้าพันบาท
อีกค่าหอคอยตั้งด่านเนี่ยสองหมื่นแปดพันบาท
กล้องวงจรปิดอีกหนึ่งหมื่นกว่าบาท
ซึ่งกล้องวงจรปิดกับค่าหอคอยเนี่ยจ่ายให้ด่านนะคะ
เพราะเขาบอกว่าขับรถโดยประมาทคุณต้องทำทรัพย์สินของด่านเสียหายค่ะครับ
คือเรื่องนี้นักศึกษาบอกว่าหูมันเกินไปหรือเปล่า
คือรถคันนี้พ่อของเธอเป็นคนขับแล้วไม่ใช่รถพ่อด้วยนะ
ยืมเพื่อนมา พ่อยืมเพื่อนมาจะขับรถไปทำธุระที่นราธิวาส
แล้วจังหวัดที่จะกลับบ้านนะคะจะกลับบ้านที่จังหวัดปัตตานีมาเจอจุดตรวจตรงเนี้ย
แล้วคุณไม่เปิดไฟเขาจะไปเห็นได้ยังไง
คือคุณครูที่มาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าเห็นใจน้องนักศึกษานักเรียนคนนี้มาก
เพราะว่าเพิ่งเสียคุณแม่ไปเพิ่งเสียคุณยายไปแล้วพ่อต้องมาประสบเหตุแบบนี้อีก
ได้คุยกับคุณครูรุษณีนะคะซึ่งก็เป็นคนโพสต์เขาบอกว่า
อยากให้ด่านและเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด่านเนี่ยพิจารณาทบทวนเรื่องชดใช้ค่าเสียหายใหม่
ไม่ใช่ให้ฝ่ายผู้ประสบเหตุรับผิดชอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าหอคอยหรือค่าความเสียหายซ่อมรถ
เพราะคนขับเขามองไม่เห็นเพราะคุณไม่เปิดไฟไง
ไม่มีไฟที่จุดตรวจ เราก็คิดว่ามันน่าจะมีการพิจารณาใหม่หรือเปล่า
ในส่วนของ ไม่ได้เปิดไฟจุดตรวจค่ะ มันอาจจะทำให้เกิด เกิดการ มองไม่ชัดอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีการ ทบทวนหรือว่าพิจารณาใหม่อะค่ะ
เราสังเกตไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ยก็คือมันมันมันจุดตรวจมันไม่ได้เปิดไฟ
มันน่าจะมีความยุติธรรมตรงนั้นเพิ่มขึ้นให้เขาแบบ เอ่อ เบาเบาเบาในการจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ

เราได้คุยกับน้องซู ไฮนะคะ ลูกสาว ของคุณพ่อก็ คือนักเรียนของคุณครูท่านนี้แหละ ไม่มีไฟ ที่จุดตรวจเราก็คิดว่า
คือเธอเล่าบอกว่าพ่อ กำลังกลับบ้านจากนราธิวาสแล้วก็มาด้วยกันกับญาติอีกคนนึง
พอถึงจุดเกิดเหตุพ่อไม่เห็นไฟที่ด่านจริงก็เลยหักหลบจนชนเข้ากับหอคอย
หอคอยเนี่ยก็ล้มทับรถลงมาหลังเกิดเหตุเนี่ยนัดเจรจาแล้วเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายกันไปสี่หมื่น
โดยบอกว่าพ่อขับรถประมาทก็เลยอยากร้องผ่านสื่อให้ช่วยหน่อย
เพราะว่าด่านไม่เปิดไฟจะให้ทำยังไง
ฝ่ายหนูผิดฝ่ายเดียวไหมจากที่หนูดูจากกล้องวงจรนะคะคือ
ความว่าเนี่ยในเรื่องนี้หนูผิดแค่ฝ่ายเดียวไหมหรือว่าเขามีความผิดด้วยไหมคืออย่างนี้ค่ะ จริงๆถ้าเกิดเราจ่ายคนเดียวเราก็ไม่ไหวแล้ว ใช่ค่ะเนี่ยครอบครัวหนูก็หาเช้ากินค่ำพ่อ
ได้คุยกับคนที่ขับรถตามหลังพ่อของน้องนักศึกษาคนนี้นะคะคุณรอฮิมีค่ะ
เธอบอกว่าโอ้โหตรงนั้นมืดมากจริงค่ะ
บอกเลยว่ามันมืดมากจุดตั้งด่านอะ
แล้วเธอก็ใช้ความเร็วเนี่ยไม่ถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกัน
เพราะตรงนั้นมันเขตชุมชนขออภัยนายรอฮีมีนะคะไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ
เขาบอกเขาไม่ได้ขับจี้ด้วยนะคือขับตามกันมาเฉย
แต่ตรงนั้นเขายืนยันเลยว่ามันมืดจริงๆเอาลองฟังเสียงเขานะคะ ไม่ได้แข่งครับ มาด้วยกัน อ่าเพราะว่าผมมีแม่ยายลูกสาวลูกชายใครจะไปเสี่ยงชีวิต อ่า เรา

สิบนะ เพราะว่ามันอยู่ในเขตชุมชนด้วย ผ่านบ่อยครับ มืด เราผ่านเส้นนั้นบ่อยไหม มืดมืดบ่อยไหมแบบนี้ ยืนยันเลยว่า

ค่ะทนายเดชากิติวิทยานันทนายคลายทุกข์นะคะ
ก็มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คให้ความรู้ในมุมกฎหมาย
เขาเขียนชัดเจนเลยว่าตั้งด่านต้องเปิดไฟหรือให้สัญญาณตามกฎหมาย
ถ้าฝ่าฝืนก็ถือว่าประมาท อันนี้คือหมายถึงคนที่ตั้งด่านประมาทนะ
ส่วนคนที่ขับรถเองเนี่ยนะคะก็ต้องขับด้วยความระมัดระวัง
ไม่ขับเร็วแล้วต้องเบรกหรือว่าหยุดรถให้ได้
เพราะฉะนั้นในคดีนี้เนี่ยนะคะต้องไปดูข้อเท็จจริงว่าคนขับรถประมาทหรือเปล่า
แล้วการตั้งด่านเนี่ยบกพร่องไหมถ้าต่างคนต่างประมาทก็คือ
ด่านบกพร่องแน่เพราะไฟไม่ติดใช่ไหม
และถ้าเกิดสมมุติว่าคุณพ่อน้องนักศึกษาสมมุติขับมาเร็วก็เลยเบรกไม่ทัน
อะไรอย่างนี้กลายเป็นประมาทร่วมก็ต้องร่วมกันชดใช้นะคะ
ไม่ใช่ให้ฝ่ายน้องนักศึกษาชดใช้อยู่ฝ่ายเดียวค่ะ